จะไปวัดไปทำบุญหรือไปไหนอะไรใดก็ตามเนี่ยนะคะ
เวลาขับรถไปเจาะตามที่ต่างขอเลยนะ
อย่าเอากระเป๋าหรือว่าทรัพย์สินอะไรที่ดู
แล้วมันล่อตาล่อใจวางไว้ในรถ
ถ้ามีกระโปรงหลังก็เก็บใส่กระโปรงหลัง

เอาไว้ที่มันเป็นเปิดขึ้นมาข้างล่าง ก็ได้

แล้วมันก็เกิดเหตุแล้วขโมยกันจนได้ค่ะ
พิษนุโลกนะคะครอบครัวหนึ่งนะ

ปรากฏว่าลงไปได้ไม่ถึงสิบนาทีได้ยินเสียงดังเพล้งอะค่ะ
กระจกแตกมีคนร้ายมาทุบกระจกขโมยกระเป๋าไปเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนริมทุ่งนา
ใกล้กับคลองหนองมะแพ้บ้านดอนทองในอำเภอเมืองพิศนุโลก
ตำรวจรับแจ้งเข้าตรวจสอบนะคะเจอกระบะอีซูซูจอดอยู่
สภาพเนี่ยกระจกประตูหน้าฝั่งซ้ายถูกคนร้ายใช้ของแข็งทุบ

นายบุญลือและนางบุญยืนศรีวงสองสามีภรรยาเจ้าของรถเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยขโมยกระเป๋าสะพายสีเทาไปสองใบ
ข้างในมีเอกสารสำคัญต่างแล้วก็เงินสดอีกหนึ่งหมื่นบาท

รวมทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยไปเนี่ยมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทค่ะ
นายบุญลือบอกว่าเขาชวนญาติพี่น้องทั้งหมดหกคน
ช่วยกันยกยอหาปลาที่คลองหนองมะแพบ
จะลงจากรถไปในคลองเพื่อยกยอเนี่ยไม่เกินสิบนาทีเท่านั้นเอง
ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบกระจกรถกระบะจนแตก
รีบวิ่งกลับขึ้นฝั่งมาดูก็เห็นชายต้องสงสัยคนนึงค่ะ
หมวกกระน็อกเต็มใบใส่เสื้อลายพราง
ขี่หนีออกไปจากรถกระบะอย่างรวดเร็ว
พอเดินไปดูที่รถตัวเองเท่านั้นแหละค่ะ
ของเขิงหายเรียบเลยเพราะว่าวางเอาไว้ที่เบาะข้างหลัง
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะ
เพราะว่ารู้ทางหลบหนีได้ดี
หรืออาจจะเป็นวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดออกตระเวนลักทรัพย์

มีคนร้ายทุบกระจกรถกระบะของชาวบ้าน
จอดไว้ริมทุ่งนาเพื่อจะมาหวานข้าว

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยจนถึงตอนนี้

ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนสอบสวนหาเบาะแสคนร้าย
เพื่อติดตามจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็ว